วันนี้เรามาเริ่มกันที่เหตุการณ์ค่ะเป็นเหตุการณ์ซึ่งเกิดขึ้น
สายสายวันนี้เองค่ะกลางกรุงนะคะแถวแถววังหินค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่คนร้ายใช้ปืนบุกเดี่ยวเข้าไปจี้ชิงทรัพย์ร้านทอง
ซึ่งร้านทองนี้อยู่ในห้างโลตัสวังหิน
เหตุการณ์ค่อนข้างอุกอาจนะคะสิบนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
เหตุการณ์ที่คนร้ายใช้อาวุธปืนจี้ชิงทรัพย์ร้านทองภายในโลตัสวังหิน
ลาดพร้าวกรุงเทพนะคะที่เกิดเหตุเป็นร้านทอง
ปากทางเข้าออกห้างพอดีเลยค่ะพนักงานหลังจากที่เกิดเหตุแล้ว
ยืนรอให้การด้วยความตื่นตระหนกจากการสอบสวนพนักงานร้านทอง
ให้การแบบนี้นะคะบอกคนร้ายเป็นผู้ชายใช้ปืนเป็นอาวุธ
เมื่อมาถึงกระโดดขึ้นไปบนกระจกในร้านเลยตามที่คุณผู้ชมเห็นในกล้องวงจรปิด
หลังจากนั้นทุบไปที่ตู้โชว์ด้านหลัง
กวาดทองในถาดไปเอาไปได้ห้าถาดน้ำหนักเกือบสองร้อยบาท
มูลค่าประมาณหกล้านบาทค่ะ ไปดูพยานที่เกิดเหตุนะคะ
หนึ่งคนเขาเปิดเผยว่าก่อนเกิดเหตุตอนนั้นตัวเองกำลังเดินเข้ามาในห้าง
คนร้ายเดินเข้ามาคู่กันเห็นคนร้ายสวมเสื้อแขนยาวสีขาว
หมวกกันน็อกสีชมพูครึ่งใบและสวมใส่แมสด้วยปิดบังใบหน้า
พอมาถึงหน้าร้านคนร้ายค่ะผลักตัวเองให้พ้นทาง
ตอนนั้นยังไม่ได้สังเกตว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะแต่รู้ว่ามีคนผลักเขาออกไป
จากนั้นค่ะเห็นคนร้ายกระโดดขึ้นบนตู้กระจก
ข้ามเข้าไปในร้านตัวเองได้ยินเสียงกระจกแตก
หันกลับไปมองค่ะเห็นคนร้ายใช้อาวุธปืน
กวาดไปกวาดมาลักษณะข่มขู่ไม่ให้ใครเข้าใกล้
รอปภของห้างค่ะจะเข้ามาช่วย
คนร้ายหันปืนไปเลยแล้วก็บอกว่าอย่ามายุ่ง
ด้วยความตกใจของตัวพยานนะคะเพราะว่าเห็นเหตุการณ์ใกล้มากค่ะ
รีบหนีออกจากจุดเกิดเหตุทันที
นี่คือพยานคนแรกที่ค่อนข้างใกล้ตัวของคนร้าย
ช่วงเข้าไปก่อเหตุน่ะนะคะไปถามพยานอีกคนค่ะ
พยานอีกคนเป็นคนที่เห็นเหตุการณ์หลังจากที่คนร้ายปล้นร้านไปแล้ว
เขาบอกว่าเขาเปิดร้านขายของอยู่ใกล้กับร้านทอง
หลังเกิดเหตุสังเกตเห็นบุคคลซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นคนร้าย
เป็นผู้ชายค่ะสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร
เสื้อแขนยาวสีเทาขาวรูปร่างไม่ผอมไม่อ้วนสมส่วนนะคะ
สะพายกระเป๋าข้างสีดำสวมหมวกกันน็อกครึ่งใบสีแดง
หน้ากากอนามัยด้วยแต่เขาบอกว่าที่มันแปลกคือ
วิกผมสีน้ำตาลเป็นลอนยาว

จริงเป็นผู้ชายเขาบอกลักษณะที่เห็นเนี่ย
ลักษณะร่างกายเนี่ยเป็นผู้ชายแต่เอ๊ะทำไมใส่วิกอะแล้วเป็นลอน
เป็นยาวเนี่ยอำพลางตัวแน่เลย
อกจากนี้สังเกตเห็นว่าคนร้ายวิ่งไปเนี่ยถือปืนลูกโม่ไปด้วย
แต่เขาก็ไม่แน่ใจเป็นปืนแท้ปืนปลอมนะคะ ค่ะ
หลังก่อเหตุคนร้ายวิ่งเลี้ยวซ้ายหลบหนีไปด้านหลังห้าง
ขี่ข้ามสะพานคลองลาดพร้าวที่สามารถทะลุออกได้หลายเส้นทางนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นลาดประเขาและพะหนโยธิน
ภายหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่วิทยุสกัดจับรถคนร้าย
ยานพาหนะที่ใช้ในการก่อเหตุและหลบหนีตามเส้นทางที่พยานเขาให้การ
พร้อมประสานสถานีตำรวจใกล้เคียงช่วยสกัดจับแต่ค่ะ
แต่ยังไร้วี่แววตอนนี้คนร้ายหลบหนีได้ลอยนวลอยู่นะคะ
ก็ยังคงหลบหนีการจับกลุ่มของเจ้าหน้าที่อยู่
แต่ก็มีรายงานนะคะว่าคนร้ายก่อนจะมาก่อเหตุ
เขาไปดูลาดลาวก่อนลงมือชิงทรัพย์ล่ะค่ะ
โดยเมื่อเวลาประมาณเก้าโมงครึ่งเนี่ย
เขาให้การบอกว่ามีชายรูปร่างสูงสวมหน้ากากอนามัยคล้ายคนร้ายที่มาก่อเหตุเนี่ย
มาก่อนตอนนั้นเนี่ยมาสอบถามพนักงานรักษาความปลอดภัย
ถามว่าร้านทองเนี่ยเปิดปิดกี่โมง
มาถามก่อนมาดูลาดลาวก่อน
รปภก็บอกกับชายคนนี้ค่ะบอกว่าร้านทองเนี่ยเปิดปิดตามเวลาห้าง
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะก็ไป ตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วก็บอกว่าเชื่อว่าคนร้ายเนี่ยก็มาดูลาดราวก่อนก่อเหตุนั่นแหละ
หลักฐานที่ได้ตอนนี้พอจะทราบรูปพรรณสันฐานของคนร้ายแล้ว
แล้วก็จะนำไปตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง
ส่วนรถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุนะคะเบื้องต้นได้ข้อมูลมาว่า
มีเป็นยี่ห้ออะไรเป็นรุ่นอะไรแล้วอันนี้รู้แล้ว
แต่ทะเบียนเนี่ยยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้
รวมถึงยังไม่สามารถเปิดเผยได้ว่าคนร้ายใช้เส้นทางใดในการหลบหนี
นั่นแสดงว่าเจ้าหน้าที่รู้แล้วนะคะรู้ข้อมูลแล้ว
ตอนนี้ยืนยันว่ากล้องวงจรปิดของร้านทองและบริเวณใกล้เคียง
สามารถจับภาพคนร้ายเอาไว้ได้ทั้งหมดนี่ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งจุดที่คนร้ายเนี่ยใช้ในการหลบหนีแล้วกล้องจับภาพได้
ชัดเจนทีเดียวค่ะส่วนน้ำหนักทองที่คนร้ายได้ไปค่ะ
คาดว่าน้ำหนักเนี่ยเกือบสองร้อยบาทสองร้อยบาทเนี่ย
มีมูลค่าเบื้องต้นเนี่ยหกล้านบาทนะคะ ส่วนอาวุธที่คนร้ายใช้ก่อเหตุเป็นปืนลูกโม่
ซึ่งเป็นปืนจริงหรือปืนปลอมอย่างที่บอกไปเดี๋ยวรอการสอบสวน
อย่างละเอียดต่อไป แต่ว่าเบื้องต้นตอนนี้ตำรวจเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน ค่ะ
ก็ไปตรวจสอบพื้นที่ไปเก็บลายนิ้วมือแฝงเพราะว่าก็คงจะมีหลายจุดอยู่เหมือนกัน
ในที่เกิดเหตุและกล้องวงจรปิดด้วยนะคะแล้วก็ตรวจสอบเส้นทางหลบหนีของคนร้าย
เพื่อจะติดตามตัวมาดำเนินคดีนะคะ สำหรับเหตุการณ์ร้ายแบบนี้ก็คือคนร้ายไปจี้ชิงทรัพย์ร้านทอง
ในโลตัสสาขาวังหินครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก ก่อนหน้านี้เคยเกิดแล้วสองครั้งค่ะ ค่ะ
โดยครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่สามแต่สองครั้งที่แล้วเนี่ยมันเกิดที่ห้างทองเยาวราชเอเชียสาขาเซจี
แต่ครั้งนี้บุกเข้ามาถึงในห้างเลย ค่ะแล้วก็กล้องวงจรปิดก็ดีพยานหลักฐานเอกสารต่างๆก็ดี
ก็บ่งชี้ค่อนข้างชัดเจนเดี๋ยวคงจะมีความคืบหน้าหลังจากนี้นะคะ